สภาพภูมิประเทศของอินโดนีเซียที่ประกอบไปด้วยเกาะจำนวนมากนะครับ
ก็ส่งผลทำให้ประชาชนจำนวนมากขาดแคลนโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น
รวมไปถึงกระแสไฟฟ้าที่บางจุดยังเข้าไปไม่ถึงนะครับ
ซึ่งก็ประมาณกันว่ายังมีคนอินโดนีเซียที่ยังเข้าไม่ถึงไฟฟ้าอยู่ถึงร้อยละยี่สิบ
หรือว่า ห้าสิบ ล้านคน แต่ว่าในตอนนี้ครับ
มีนักธุรกิจเพื่อสังคมชาวอินเดียรายหนึ่งที่ลงทุนลงแรงนำแผงโซล่าเซลล์
แปลงพลังงานแสงอาทิตย์เป็นกระแสไฟฟ้าไปติดตั้งให้ถึงที่
หวังที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนเหล่านี้ให้ดีขึ้นครับ
แผงโซล่าเซลล์ที่เห็นอยู่นี้ติดตั้งอยู่ที่สถานเด็กกำพระแห่งหนึ่ง
ทางตอนใต้ของกรุงจากาต้าอินโดนีเซียเพื่อเพิ่มกำลังไฟฟ้า
ให้เพียงพอกับความต้องการของเด็กทั้ง เจ็ดสิบ คน จากเดิมที่มีกำลังไฟฟ้า
ใช้งานอยู่เพียงแค่ สี่พันสี่ร้อย วัตต์ เนื่องจากทุนทรัพย์ที่ค่อนข้างจำกัด
โครงการดังกล่าวเป็นความคิดของนายเหมันจันไรนักธุรกิจชาวอินเดีย
เจ้าของบริษัทอสุราโซล่ากิจการติดตั้งแผงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในสิงคโปร์
ที่ตัดสินใจย้ายกลับมาอินโดนีเซีย ประเทศที่เคยอาศัยอยู่ในวัยเด็ก
เนื่องจากเล็งเห็นว่าเป็นตลาดที่มีศักยภาพ
ด้วยภูมิประเทศที่ตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรและมีแสงแดดเกือบตลอดทั้งปี
เหนือไปจากการทำธุรกิจแล้วเขายังคิดช่วยเหลือชาวอินโดนีเซียที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้
ด้วยการร่วมมือกับองค์กรทางสังคมและกลุ่มผู้บริจาค
โดยอุปกรณ์ที่เหมันนำมาติดตั้งยังสถานเด็กกำพระแห่งนี้
ประกอบด้วยแผงโซล่าเซลล์ขนาด สิบห้า วัตต์
แบตเตอรี่ที่สามารถเก็บพลังงานแสงอาทิตย์
รวมถึงหลอดไฟประหยัดพลังงานจำนวนสี่ดวง
เขาบอกว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศที่เหมาะสมที่สุด
สำหรับพลังงานแสงอาทิตย์ มีแสงแดดเกือบทั้งปี

ดังนั้นการนำพลังงานแสงอาทิตย์ไปให้กับพวกเขานั้น
ถือเป็นการทำสิ่งที่แตกต่าง
ภายหลังจากที่ติดตั้งเสร็จสิ้นแผงโซล่าเซลล์ที่นี่
ก็จะต้องใช้เวลานานอย่างน้อยสามวัน
แบตเตอรี่ชาร์จประจุไฟจนเต็ม
จึงจะสามารถใช้งานได้
ด้านผู้อำนวยการสถานรับเลี้ยงเด็กกำพระแห่งนี้
ก็แสดงความขอบคุณและเชื่อว่า

จะเกิดประโยชน์กับเด็กทั้งหมด
เขาบอกว่าแสงสว่างที่ได้จากโซล่าเซลล์
ช่วยเรื่องปัญหาขาดแคลนพลังงานได้มาก
และยังช่วยให้เด็กทบทวนตำราเรียนในช่วงเย็นได้
จากที่เมื่อก่อนเคยทำไม่ได้เมื่อไฟดับ
นอกจากนี้เหมันยังเข้าไปช่วยเหลือคนในชุมชนต่าง
อย่างหมู่บ้านห่างไกลแห่งนี้ในจังหวัดบันเตน
ภายในเวลาเพียง หก เดือน เขาได้แจกจ่ายตะเกียงพลังงานแสงอาทิตย์ไปแล้วราว สองร้อย ดวง
ให้กับเกษตรกรรายได้น้อยในพื้นที่ที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้
ช่วยสร้างแสงสว่างให้กับบ้านแต่ละหลังในตอนกลางคืน
โดยตะเกียงพลังงานแสงอาทิตย์ของเหมันนั้นใช้งานง่าย
สามารถพกพาไปตามที่ต่างๆได้สะดวก และไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์ใดๆ
สามารถชาร์จไฟจากแสงอาทิตย์ให้เต็มได้ในเวลาเพียง หก ชั่วโมง
อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีเกาะมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน แห่ง
โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานต้องใช้งบประมาณที่ค่อนข้างมาก
โดยมีการประเมินว่ายังมีชาวอินโดนีเซียถึงร้อยละยี่สิบหรือราว ห้าสิบ ล้านคนที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้
ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในภาคตะวันออกของประเทศ
ด้านแฟบบี้ตูมิวา ซึ่งทำงานให้กับสถาบันวิจัยด้านความมั่นคงทางพลังงานเปิดเผยว่า
ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา การใช้ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในอินโดนีเซียได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
แต่ก็ยังต้องให้ความช่วยเหลืออีกมาก
โดยเฉพาะชุมชนที่ยากจนและพื้นที่ห่างไกล Satu tindakan yang baik sekali ya.
เขาบอก ว่าแสงสว่างจากพ ลังงานแสง อาทิตย์ มี ป ระโยชน์ ต่ อคนในชุ มชน Buat kelompok-kelompok masyarakat marginal itu seperti yang saya katakan
Untuk meningkatkan sambungan listrik itu juga satu hari dan juga dibandingkan. เพราะการ เข้าถึ ง ไฟฟ้า อาจมีค่า ใช้ จ่ายสูงและ เป็ น อุปสรรค
จากบางครั้งต้องไปขโมยใช้กระแสไฟฟ้าจนอาจมีปัญหากับเจ้าหน้าที่
ผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าการเข้าถึงไฟฟ้าสามารถปรับปรุงคุณภาพชีวิต
และยังส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เหมัน
ตั้งเป้าหมายที่จะช่วยเหลือผู้คนให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ด้วยการระดมเงินผ่านเว็บไซต์
และระดมทุนจากมวลชนสำหรับติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ตามชุมชนที่ห่างไกลต่อไป